ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะ ค่ะ
มีพ่อค้าขายผลไม้คนหนึ่งเขาก็ขายในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
อยู่ดีดีก็ถูกรุมทำร้ายนะครับสามรุมหนึ่งนะฮะ
ก็มีภรรยามีพ่อที่พยายามเข้ามาช่วยนะครับ
ก็โดนไปด้วยนะฮะพ่อก็บาดเจ็บไปด้วย
พวกที่ทำร้ายเนี่ยหลังจากทำร้ายเขาแล้วก็พากันวิ่งหลบหนีไปนะฮะนี่ฮะ

มีสามคนนะครับมารุมทำร้ายเขาก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้ฮะพยายามมาช่วยดึงนะครับ
เป็นภรรยาของคนที่ถูกทำร้ายนะครับอีกคนนึงก็เป็นพ่อนะฮะที่มาช่วยห้ามนะครับ
ผลมงผลไม้นี่โอ้โหกระจายไปหมดนะครับเป็นตลาดลักษณะตลาดในหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับรปภในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะที่ชาวบงชาวบ้านคนถ่ายคลิปเขาพยายามตะโกนเรียกให้ตามมาช่วยกันเนี่ยมาห้ามศึกเนี่ยบอก
ตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนใครทำร้ายใครอะไรยังไงก่อนนะครับ
คือมาถึงก็ชุลมุนต่อยกันแล้วนะครับ จากนั้นผู้ชายสามคนก็วิ่งหนีออกไป
ออกนอกหมู่บ้านไปนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับพ่อค้าผลไม้ที่ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
ชื่อว่านายสุขสรรค์อายุสามสิบเจ็ดปี
วันนี้เขาก็ให้เราดูร่องรอยบาดแผลของเขานะครับ
นี่ฮะ เขาบอกว่าเขาก็เจ็บไปหมดนะครับมีแผลทั่วร่างกายเลยนะฮะ
ไปหาหมอมาแล้วเอาใบรับรองแพทย์มาเรียบร้อยนะครับ
เพื่อเป็นหลักฐานไปแจ้งความแจ้งความที่สพดอนหัวล่อ
วันเกิดเหตุเนี่ยนายสุขสรรค์บอกว่าเขาก็ไปส่งผลไม้
หลังจากนั้นก็กลับมาถึงที่ร้านนี่ฮะบาดแผลเขาบอกเต็มตัวไปหมดนะฮะ
กำลังจดออเดอร์ให้กับลูกค้าเพื่อจะไปส่งต่อ
อยู่ดีไม่ทันตั้งตัวเลยสามคนนี้เนี่ยมาถึงเนี่ย
มีอ้อมมาข้างหลังมาล็อกคออีกสองคนรุมทำร้ายตามคลิปเลย
ส่วนพ่อของเขาที่ใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมฮะในคลิปเนี่ยฮะ
ก็พยายามเข้ามาช่วย ผู้หญิงอีกคนนึงคือแฟนของเขา ค่ะ
ก็พยายามเข้ามาห้ามแต่สามคนนี้ก็ไม่ฟังนะฮะ
รุมทำร้ายเขาแบบโอ้โหจนแบบเจ็บไปหมดนะฮะ
ร้านนี่พังเละไปหมด สามคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสองคนไม่รู้จัก
แต่อีกคนนึงเคยเห็นอยู่รู้จักอยู่เป็นพ่อค้าผลไม้เหมือนกัน
แต่เป็นพ่อค้าผลไม้ที่อยู่นอกหมู่บ้านของเขาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ
คือพ่อค้าขายผลไม้นอกหมู่บ้านเนี่ยนายสุขสรรค์บอกว่า
เหมือนกับว่าเวลาเขาโพสต์ขายอะไรสำหรับนายสุขสรรค์นะ
จะชอบหาว่าเขาเนี่ยนายสุขสรรค์เนี่ยไปโพสต์แขวะบ้างอะไรบ้าง
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยเขาก็โพสต์เพื่อขายของของเขาอย่างเดียวนะฮะ
คือว่าเหมือนแบบยังไงผมโพสต์ขายอะไรโพสต์ขายของอะไรอย่างนี้
เหมือนเหมือนทำน้องว่าว่าผมไปแขวะไปแขวะเขาทั้งที่ผมไม่ไม่ไม่เคยเจตนาไปแขวะเขา
ผมว่าโพสต์ขายของผมทุกวันขายขายอย่างนี้ของผมทุกวัน
เขาโพสต์มั่งเขาโพสต์เขาโพสต์เขาโพสต์ทั้งผัวทั้งเมียเขาโพสต์เราไม่เคยไปว่าเขาแต่เราโพสต์ปุ๊บมาแบบทำน้องเหมือนเราไปแขวะเขาเพราะผลไม้ผมเยอะกว่าเหมือนทำน้องไม่พอใจแบบยังไงอะ เราผมโพสต์อะไร